และหนึ่งในกิจกรรมประจำวันที่คุณอาจจะทำทุกวันนั่นก็คือการประชุมหรือเรียนออนไลน์ในช่วงนี้ค่ะ
โดยการแกล้งทำเป็นยื่นปากกาจากจอภาพหนึ่งไปสู่อีกจอภาพหนึ่งจนดูแทบจะเป็นปากกาด้ามเดียวกันค่ะ
โดยหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ลงโซเชียลมีเดียนะคะก็ได้กลายเป็นไวรัลให้ชาวออนไลน์